ส่วนคลิปหนึ่งคลิปก่อนหน้านี้หลายคนดูแล้วก็เป็นคลิปที่เรียกเสียงฮา
ตำรวจสามนายอยู่ในชุดเครื่องแบบตำรวจเลยนะไปวิ่งไล่จับ ตัวเงินตัวทอง
แต่ทีนี้หลายคนดูบางคนก็ฮาบางคนไม่ฮา
ไม่ฮากลายเป็นดราม่าสิคะชาวโลกโซเชียลมีเดียเขาบอกว่าเป็นตำรวจแท้
ไม่รู้มันไปทำอะไรให้เนี่ยทำไมถึงไปวิ่งไล่จับมัน
มันเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองนะเรื่องนี้ยาวไปยาวไป
ดราม่าเลยจริงนะทางผู้บังคับบัญชาต้องเรียกสอบเลย
ถึงขนาดนั้นเลยนะคะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูไปดูกันก่อนครับ
ลงแล้วลงแล้ว นี่นี่นี่ ไหนไหนไหน
เฮ้ยมันจะสร้างที่มาเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมบอยเยี่ยมบอย ได้ละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โห โอ้โหดูครับ นี่ครับเดี๋ยวแลนของจริง
ตัวนิดเดียว ตัวไม่ได้ใหญ่ และตำรวจเขาก็มีเหตุผลด้วยในการจับ ครับ
แต่แต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังทีหลังนะคะแต่เหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ย
คนที่เขาบอกว่ามันใช่เหรอตำรวจไปทำแบบนี้
เพราะเขาบอกว่าคือเขาไม่เห็นต้นเรื่องไงคะว่าเจ้าตัวนี้ไปทำอะไรมา
เขาก็บอกว่าตำรวจทำแบบนี้ได้หรือเปล่า
เพราะเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองตามพรบคุ้มครองสัตว์ป่า
ทำไมตำรวจเป็นผู้ถือกฎหมายมาจับเองแบบเนี้ย เออมาจับสัตว์ป่าคุ้มครองเองนะ
เรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกชยันปัญญาเครือค่ะเป็นผู้กำกับการโรงพักแม่จัน
สั่งการให้ตำรวจเจ็ดนายตั้งแต่สิบตำรวจโทไปจนถึงร้อยตำรวจเอก
นอกจากเป็นรายละเอียดคำพูดแล้วเป็นรายละเอียดคลิปด้วย
คลิปนี้เป็นคำตอบได้คลิปนี้ ลบดราม่าได้
เพราะว่าเป็นคลิปต่อเนื่องนะคะคลิปนี้ก็คือเอาตะกรวดไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
บางคนหลายคนสงสัยเอ๊ะเอาไปกินหรือเปล่าไม่นะคะ
เอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติแล้วก็อธิบายแบบนี้ด้วยว่า
ตำรวจสายตรวจเอาตั้งแต่แรกเลยนะตำรวจสายตรวจไปเห็นตะกรวดตัวเล็ก
ตัวนี้ ถูกเจ้าหมาน้อยไล่กัด อ๋อ
ก็กลัวมันจะเอ๊ะไล่กัดมันจะตายหรือเปล่า
นี่เป็นการไปช่วยนะไม่ได้ไปไล่จับเล่นหรือเอาไปกิน
แต่อย่างใดค่ะหลายคนเข้าใจผิดตำรวจก็ชี้แจงมานะคะ ครับ